เอาละค่ะถึงแม้ว่าสงกรานต์เราจะไม่ได้ไปเจอ
แล้วก็อวยพรแล้วก็ไปไหว้ญาติผู้ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม

ดังนั้นเนี่ยนะคะการอวยพรปีใหม่ไทยเนี่ย
สุขสันต์วันสงกรานต์เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้
ส่งตรงจากใจแบบพี่เบิร์ตของเรานี่แหละ
ก็ส่งมาให้เลยนะฮะตามที่รัฐบาลได้บอกเนี่ยเนาะ

นะในการที่จะแบบว่าไม่ให้มีการติดเชื้อโควิดนี่แหละค่ะนั่นก็

ก็เลยแบบว่าเออส่งคลิปมาไปดูกันไหมน่ารักเชียว สวัสดีวันปี
ใหม่ไทยวันสงกรานต์ครับ สงกรานต์ปีนี้อาจจะแปลกหน่อยนะครับ ที่เราได้อยู่บ้าน แต่ว่าดีนะครับ ได้อยู่บ้านได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ได้ทำความสะอาดบ้าน
ในการที่เราจะเดินทุกเก้าต่อไป
เรามีแต่สติ ขอให้พระประทานสติให้เรา เต็มร้อยเลยนะครับ ในการที่เราจะเดินทุกๆก้าวต่อไป ทำให้เรามีสติในการจะคิดในการจะทำอะไร

ขอให้ขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงทั้งกายและใจ
และเข้าใจในในสภาวะที่เราเป็นอยู่

ขอให้ทุกคนมั่นใจในสติของตัวเอง
มั่นใจในการทำดีของตัวเอง

คุณพระคุณเจ้าประทานพรให้กับคนไทยทุกคน
จงปลอดจงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ

ท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ ป่าแม่เบิร์ดด้วยแล้วก็พี่ๆเบิร์ดด้วยทุกคนนะครับ
แล้วก็ ที่ไม่พูดถึงได้เลยเบิร์ดขอเบิร์ดขอเบิร์ดขอรดน้ำดำหัวกับ แพทย์พยาบาลและบุคลากร
ที่เกี่ยวกับแพทย์ทุกคนนะครับไม่ว่าจะคุณหมอจนถึงคนเข็น คนเข็นรถเลยนะครับ
กล้องเองได้พี่เบิร์ตเป็นคนที่เซลฟี่เก่งที่สุด
เซลฟี่เก่งมากมุมมุมเด็ด
แต่อันนี้ไม่ได้เป็นแบบเป็นอยู่ใน
อยู่ใน เพจของเฟซบุ๊คของพี่เบิร์ตนะอยู่ในเฟซบุ๊คของพี่ของนกน้อย

ขอบคุณค่ะพี่เบิร์ตก็ขอให้พรนี้นะ
ไปทั่วประชาชนคนไทยทุกคนเลยเพราะว่า ครอบคลุมมากครับ น่ารัก
เมื่อสักครู่นี้พี่เบิร์ตดูอยู่
แล้วก็ส่งรูปเข้ามาให้เราดูนะฮะ
นี่นะฮะชี้ไป ที่รูปตัวเองดูนี่นะฮะข่าวใส่ไข่อยู่ชี้ตัวเอง
แต่สิ่งที่อยากจะถามพี่เบิร์ตกลับไปว่า
คือพี่เบิร์ตไปยิงปืนมาแล้วครับถึงใส่แว่นอันนี้